พบกับป้าหลังลูกกระตันอยู่
ที่ต้องดูแลแม่ป่วยและพิการ
อีกทั้งยังมีน้องสาวที่สติไม่สมประกอบที่ต้องดูแล
ป้าหลังจะขอแลกทุกหยาดเหงื่อ
เพื่อดูแลครอบครัวให้ดี
เวลาไปทำไล่เนี่ยจะทำไม่ค่อยทนหรอก

อาการมันจะคันเป็นตุ่มเป็นใส

ปล่อยไว้ไงไม่มีเงินจะไปหาหมอ

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

เสาหลักของบ้านที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตในวันนี้
เป็นเสาหลักที่ต้องเข้มแข็ง
ล้มไม่ได้ล้าไม่ได้
เพราะหากวันใดล้มลง
ทุกคนในบ้านก็จะล้มตาม
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันเลยครับ
ทุกวันนี้เวลาสวดมนต์ไหว้พระ
หลังก็จะขอพรให้ตัวเองแข็งแรงดี
จะได้มีแรงทำงานไปนานค่ะ

ใครจะมาหาเลี้ยงแม่ที่พิการเดินไม่ได้
แล้วก็น้องสาวที่สถิตตังค์ไม่ค่อยสมประกอบ
เดี๋ยวพี่ไปทำงานแล้วก็กลับ

หลังก็อยู่กับครอบครัว

มีแม่ก็อายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
ชื่อทองเพียงแล้วก็มีน้องสาวชื่อบุภา
ตอนนี้แม่ก็มีโรคประจำตัว
ก็คือโรคความดันกับหัวเข่า
แม่เดินไม่ได้มาสามปีแล้วนอนติด

หลังก็บางทีก็นวดให้มั่ง
ดูแลท่านมั่ง มันปวดหัวเข่า
ไม่ได้เลยยืนก็แป๊บ ปวดจะนั่นอะ ต้องนั่ง ทำอะไรไม่ได้เลย
ทนปวดก็ทรมานอย่างเงี้ย ทุกวัน

แล้วก็จะอาบน้ำอาบท่าให้แม่
ตลอดไม่ได้ไปไหนเลย
ดูแลไม่ให้เขาล้ม

แม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยว
ส่วนมากก็จะซื้อมาทำกินที่บ้านสามคน

เวลาจะทำก๋วยเตี๋ยวแม่จะร้องตะโกนบอกสูตร
แม่จะต้องสอนว่าใส่อย่างนั้นใส่อย่างนี้อะไรอย่างนี้

อยู่เขาก็หายใจไม่ออก
มันปวดแน่นนั่นเลย
ทุรนทุรายหันใจไม่ออกอะไรนะจะแย่
บอกกับลูกว่าแม่จะไม่ไหวแล้วงั้น

หัวเข่าไม่ดีทรงตัวไม่ได้
ก็เลยให้น้าโทรไปที่โรงพยาบาลให้เอารถมารับ
รถพยาบาลกว่าจะมาก็นานเนอะ
เราก็นั่งมองแม่เราจะทำยังไง
แล้วอุ้มก็อุ้มไม่ไหวทำอะไรก็ไม่ได้
จากห่วงแม่แล้วก็ห่วงน้อง
น้องร่างกายไม่ดีหมายถึงเมื่อก่อนเขาไปเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็หัวไปชนกับเสาไฟฟ้า
แล้วก็สมองกระทบกระเทือนมาก
เขาก็เออเอออะบางทีก็นั่งยิ้ม
อะไรอย่างเงี้ย สมัยก่อนทำงานโรงงานก็รีบร้อนจะไปทำงาน
นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไป
รถก็ไปเกี่ยวคนเดินทำให้รถเสียหลัก
หัวไปชนเสาไฟฟ้ารู้สึกชา

พอเขาประสบอุบัติเหตุเขาก็หากินไม่ได้เลย

โรงงานเขาก็ไม่ให้ทำงานแล้ว
แล้วตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้ทำงานอีกเลย
ก็เลยไม่ให้ไปทำงานนอกบ้านให้อยู่ดูแลแม่

ถ้าเราเป็นอะไรสักคนน้องจะทำไง

หลังก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อเจ๊ง้อ
สมัยก่อนตกงานก็ไปพึ่งพาเขา

เขาก็เห็นเราไม่ไปไม่ไปหาเขาไม่อะไรอย่างนี้
เขาก็เลยมาดูที่บ้านมาเยี่ยม
เขาเห็นสภาพแม่เห็นสภาพน้อง

ดูแลนี่แหละน้องมั่งแม่มั่ง
ช่วยดูแลหลังด้วยดูแลในบ้านเนี่ย
ฉันรู้จักกับหลังมาสามสิบกว่าปีแล้ว
สมัยก่อนก็เคยขายของอยู่ด้วยกัน
เขากลับมาดูแลแม่เขาที่ราชบุรี
ก็เลยคิดว่าเป็นอะไรหรือเปล่าก็มาดูเขา
พอมาอยู่นี่ก็ช่วยเขาทำกับข้าว
บางทีก็ไปช่วยลดน้ำต้นไม้
เวลาเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองเขาก็ช่วย

เพราะว่าของเขาก็มีน้อย

ทุกวันนี้หลังก็ทำมาหากินคนเดียว
หลังก็มีอาชีพนวดอะนวดคลายเส้นตามหมู่บ้านเนี่ย
เราก็เหมาอะต่อคนเนี่ยสองร้อย
บางทีก็ได้คนสองคนใช้ประหยัดหน่อย

เวลาไปนวดก็ไปหลายกิโลบาง

วันไหนไม่มีคนนวดก็จะปลูกผักเศรษฐกิจพอเพียง
ก็ไปปลูกในไร่ติดบ้านนี่แหละหลังบ้านเนี่ย
ก็ปลูกพริกมะเขือ อะไรถั่วเถอะ
อะไรพอได้กินไปประหยัดค่ากับข้าว
เวลาไปทำไล่เนี่ยจะทำไม่ค่อยทนหรอก

มือจะคันแพ้ย่า
อาการมันจะคันเป็นตุ่มเป็นใส
คือมือไม้มันเจ็บแสบมันพองหยิบอะไรไม่ได้เลย

ทุกวันนี้หลังก็มีความฝันนะ
อยากจะมีรถพ่วงข้างเป็นของตัวเอง
ทุกวันนี้มีมอเตอร์ไซค์แล้วมันมันบรรทุกอะไรไม่ได้มากมายนะ
ถ้ามีรถพ่วงข้างชีวิตก็จะดีขึ้น
มืดค่ำอะไรถ้าแม่เจ็บป่วยก็พาไปโรงพยาบาลได้
ก็ยังเอาผักเอาอะไรไปขายได้ตามบ้าน
ก็จะมีรายได้เสริมเข้ามา
เป็นห่วงแม่ก็เป็นห่วงพี่หลัง

ทุกวันนี้ก็พยายามช่วยพี่หลังอยู่เสมอ
ฉันก็จะให้กำลังใจเธอนะหลัง
ถ้าฉันฉันช่วยอะไรเธอได้ฉันจะช่วยเธอเสมอ

เป็นอย่างนี้ แต่นี่ด้วยอาชีพนะ
ในตอนนี้เนี่ยคืออาชีพนวด
นวดจับเส้นเป็นหลักเลย

บางทีกลับบ้านก็คือมืดค่ำแล้วก็มี
ลูกครับขอต่อขอนวดต่อ

บางทีบางวันถึงเที่ยงคืนก็มี

วันนั้นป้าหลังได้สักกี่บาทกี่ตังค์
บางทีก็ถ้าได้สองคนก็ได้สี่ร้อย
แม่เพียงห่วงไหมแม่เวลาเขากลับมืดค่ำอะ

กลัวไปอันตรายหรือไปอะไรมารถรถปั้ม
ก็ห่วงเขาต้อง
บอกเวลาจะก่อนนอนก่อนอะไรอย่างนี้

ดูแลสามชีวิตด้วยกันในบ้านหลังนี้
บอกว่าป่วยไม่ได้เจ็บไม่ได้

เพราะว่าถ้าเราเป็นอะไร

พยายามนะคุณไม่มีเงินจากรับจ้างนวดอะ

มีมะกรูดขาตะไคร้ บวบงู
ถ้าเผื่อว่ามันมากจัดเนี่ยสามารถขายได้เหรอ

เคยขายตะไคร้นี่เขาจะมารับซื้อเลย

ก็เอออาชีพนี้ถ้าเกิดเราไม่มีนวดเนอะ
แล้วก็เอาผักของเราที่มีขายตามบ้าน
แล้วเราก็บอกว่าผักปลอดสารพิษ
เราไม่ฉีดยามันอาจจะไม่สวย

อีกหนึ่งอย่างผมเห็นแล้วป้าขยันมากเลย
แต่มันมีปัญหาตรงนี้ว่า
ป้าน่ะอยากทำนะทำสวนทำอะไร

มันแพ้ ค่ะแพ้ย่า
คันมือไปหมดเป็นน้ำใสขึ้น

ถึงกับขนาดเน่าเลยเพราะว่ามันเป็นน้ำเหลือง
อะไรขึ้นคือปล่อยไว้ไงไม่มีเงินจะไปหาหมอ
จนเป็นมากแล้วอาการมันก็
จะปวดแสบปวดร้อนมากจนทำงานไม่ได้
แต่นี่หมอเขาก็จะเอาน้ำเกลือมาเช็ดให้อะไรให้
แล้วก็ผ้าก๊อตมาพันให้
เออเห็นบอกว่าเวลาที่โดนน้ำเกลือก็
ก็โอ้โห สะดุ้งค่ะถูออกเลยแบบ สะดุ้งเหมือนกัน
เนื้อตรงที่มันลอกนะแล้วเป็นแผลแดง
น้ำเหลืองมันจะเกาะกับผ้าผ้าก๊อตนะ
เราก็ดึงมามันก็เนื้อก็หลุดหลุดนะ
เราก็แสบแล้วก็ต้องทน
หมอก็สั่งให้พักสามเดือนนี่แหละ

แล้วช่วงสามเดือนเนี่ยไม่ได้ทำงานเลยครับ
แล้วช่วงนั้นใช้ชีวิตกินอยู่กันยังไงครับ
เงินหามาได้ก็มันก็ล่อยหล่อหมดนะ
ก็มีข้าวมั่งน้องเขาจะต้มกินกับเกลือ
ใส่เกลือมากินคือไม่มีอะไรเลย
แม่ก็ได้แต่มองมองนะ
ก็มองว่าข้าวสารก็ไม่มี
ก็ได้เพื่อนบ้านคอยช่วย
ช่วงนั้นก็นั่งคิดว่าจะทำยังไงดีนะ
พอตั้งจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บน
ลูกก็เป็นคนดีอะไรก็ดีก็ขอให้ลูกหาย

เหนื่อยมากไหมบะหลังที่ต้องดูแลคนเดียวเลยในบ้าน
เหนื่อยค่ะแต่ท้อไม่ได้
คือจะทำจนสุดความหัวใจก็คือนี่แหละ
แม่น้องที่เรารัก
นี่คือกำลังใจที่ดีที่สุด ของหลังเลย
พี่ผาเมื่อก่อนทำงานได้ปกติเนอะ

เมื่อก่อนที่ยังไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ

มีความรับผิดชอบครอบครัวมาก
เวลาทำงานได้เงินเดือนจะให้แม่หมดเลย
แล้วเขาจะเก็บกินเล็กน้อย
แล้วมันไปเกิดอุบัติเหตุเหรอครับ
นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไป
รถก็ไปเกี่ยวคนเดิน

พอเขาตื่นมาเขาก็จำอะไรไม่ได้

ตอนนี้ก็ดูแลแม่ช่วงพี่ไม่อยู่

แล้วก็ก็มีจักรยาน
เดี๋ยวนี้ก็ซ่อมไปซ่อมแล้วช่วยไม่ได้

เพราะมันพังซะแล้ว

ผาจะใช้จักรยานไปทำอะไรเอ่ย
จักรยานปั่นไปซื้อกับข้าว
แล้วก็ซื้อหยุกซื้อยาให้แม่
พังแล้วมันคงแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เกมต่อชีวิตนะครับ
มองเห็นถึงความตั้งใจจริง
ที่พี่ผาอยากจะแบ่งเบาภาระนี้นะครับ

มีจักรยานคันใหม่มามอบให้ด้วยครับ
มามามาพี่ผามานี่เลย

ดีค่ะขอบคุณมากค่ะที่ว่า

ดีใจจนพูดไม่ออกเลยค่ะ
เดี๋ยวป้าแม่แล้วก็ป้าง้อกลับกันได้เลย
ส่วนพี่ผาจะถีบจักรยาน
จากนี่กลับราชบุรีนะ

ป้าง้อ

ก็ตั้งแต่สาวเลยสิถ้างั้นน่ะ

มาช่วยดูแลครอบครัวนี้ยังไงบ้างเอ่ย
บางทีถ้าเขาขาดเหลือก็ช่วยเขาได้

คือเพื่อนคนนี้ก็จะปรึกษาหาลือกันได้

เขาจะรู้เรื่องทุกเรื่องในครอบครัวหลัง เพราะว่าหลังมีกุ้มใจอะไร ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง ค่ะ เคยเล่าให้เขาฟังแล้วเขาก็สงสาร ก็ต้องระบายต้องปล่อย เขาเคยเข้ากรุงเทพสองสามเดือนครั้งแล้วมันหายไปนานไง แล้วเราก็เลยมาดูว่าเป็นอะไรตายเพราะโควิดหรือเปล่า อยากมาให้เห็นกับตา ก็มาเช็คแล้วอ้าวยังอยู่
หมายถึงว่าเวลานั้นป้าง้อก็จะนั่งรถไป

ก็จะไปอยู่พอไปทีก็จะไปอยู่ได้สักระยะหนึ่ง

เห็นไปยืนลดน้ำที่วงต้นไม้เลยน่ะ

เพราะเขาต้องรับภาระทุกอย่าง
ง้อให้กำลังใจป้าหลังยังไงบ้าง

สุขภาพแข็งแรงนะทศ

หลังคิดว่าจะนำทุนไปทำอะไรก่อนเลย
มันใช้ได้หลายอย่างพอแม่เจ็บป่วยก็ไปได้

ขายผักก็ได้ถึงมันจะเล็กน้อย
ก็ค่าข้าวสารได้ค่ากับข้าวได้ก็รอดได้

ก็เป็นกำลังใจให้และขอบคุณสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ
แล้ววันนี้นะครับทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับ

ผมเชื่อว่าเป็นภาพแห่งความทรงจำที่ดี
เวลาที่ได้ดูภาพนี้
ขอบคุณ ค่ะ ทุกคน ขอให้มีความสุขและมีรอยยิ้ม

ดูซิยิ้มสวยไหมขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับด้วยพลังความรักที่อยู่เหนืออุปสรรคที่เรียกว่าความลำบาก
เสาหลักอย่างป้าหลังจึงขอสู้เพื่อทุกคนในครอบครัวจนสุดลมหายใจ
ช่วงหน้าเรามาลุ้นมาเชียร์ให้ครอบครัวป้าหลังจากจังหวัดราชบุรี
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตให้สูงที่สุด
และยังมีกติกาพิเศษให้สามารถลุ้นเงินแสนได้ในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ครอบครัวได้รับเงินทุนต่อชีวิตที่ง่ายขึ้นมีโอกาสรับ
ทุนต่อชีวิตที่มากขึ้นนะครับเรา
หมดสี่ข้อข้อละ ห้าพัน บาทแบ่งเป็นตอบคำถามสามข้อและเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อครับและไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับ
ทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน เพราะฉะนั้นในรอบนี้นะครับตอบคำถามเพื่อเก็บเงินสะสมให้ได้มากที่สุดนะครับ

จะส่งใครมาเป็นตัวแทนเพื่อต่อชีวิตคนแรกครับ

เรามีโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องด้วยกันนะครับ
ในสี่เรื่องนี้ป้าหลังมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งคนดังราชบุรี
เรื่องที่สองเบิร์ตทงชัย
เรื่องที่สามวงเวียนใหญ่
เรื่องที่สี่จ่ายตลาด
คนดังราชบุรีค่ะ
เรื่องคนดังราชบุรีครับ
พร้อมเข้าสะเบลกท้าย
จังหวัดราชบุรีได้ไหมป้าหลัง

รีบไปราชบุรีทำไมล่ะ แม่

ตื่นใจถ้ำงามตลาดน้ำดำเนิน

คนสวยเนี่ยนะครับเป็นคนราชบุรี

ก็ไม่ได้รู้จักแต่ก็พอรู้ข่าวมั่งอะ
เอาละฝรั่งครับ
สมาธิดีนะครับเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สาวงามในภาพใด เกิดที่จังหวัด ราชบุรี
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองภาพที่สอง
ที่ป้าหลังเห็นนี่รู้จักหมดไหมครับ
ไม่รู้จักแต่รู้ว่าภาพที่สองคุ้นๆอยู่
สองคนนี้เป็นดารานะครับเรียกว่า
คมเข้มด้วยกันทั้งคู่
เลยนะครับภาพที่หนึ่งเนี่ยนะครับคือ
คุณจุ๋ยวรัทยา ภาพที่สองก็คือคุณโบวี่อัธมา
คอนวอวิอาตมา ข้อนี้เป็นข้อแรกของครอบครัวป้ารัง
เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิต ห้าพัน บาท ดูดูป้ารังจะลังเลอยู่นะครับ
เรามาเอาใจช่วยและมาลุ้นกันครับว่าป้ารังจะตอบถูกหรือไม่
จะเลือกตอบข้อไหนครับ ภาพที่หนึ่งค่ะ

เคยเห็นแต่ว่ารูปภาพที่เขาถ่ายกันนั้น
คุณจุ๋ยก็หน้าคมๆคิดว่าเป็นคนราชบุรีอะ

สาวงามในภาพใดเกิดที่จังหวัดราชบุรี
หลังเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่ง

สาวงามในภาพที่หนึ่งก็คือคุณจุ๋ยวรัฐยานะครับ
เกิดที่จังหวัดราชบุรีนั่นเองนะฮะ
โดยจุดเด่นเนี่ยนะครับสวยคมจริง
ผู้หญิงคนนี้มีเสน่ห์มากความสามารถเลยครับ
ส่วนคนที่สองเนี่ยคุณโบวี่อัธมา
เธอเกิดที่กรุงเทพมหานคร

ได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คือเรื่องเบิร์ตทงชัย วงเวียนใหญ่

ถ้าเป็นเบิร์ดทงชัยก็ขอให้โชคดีนะครับ
เชิญป้าง้อมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เป็นแฟนเพลงพี่เบิร์ตเหรอครับ ชอบอะไรในตัวพี่เบิร์ต ค่ะ
เขาเป็นคนที่แบบสดใสร่าเริง มีความ ความน่ารักในตัวเอง
ทราบไหมว่าเมื่อก่อนพี่เบิร์ตเคยลำบากมากพอรู้ไหม

ตัวเขาเองเนี่ยนะครับเล่าให้ฟังเลยบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย
เติบโตมาจากชีวิตในสลัมเลยนะ ค่ะ แล้วก็สู้ชีวิตจากการทำงานหลากหลายมาก
ตอนเด็กเขาเคยพับถุงขายด้วยรับจ้างสอนภาษาอังกฤษ
แล้วตอนโตมานะครับก็เป็นพนักงานธนาคารถ่ายแบบโฆษณา
รับจ้างทดลองสินค้ารวมถึงอาชีพที่เป็นคำถามของเราในวันนี้ด้วย

เรื่องนี้คือ เบิร์ดธงชัยเคยทำอาชีพใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง พนักงานเปิดประตูดิสโกเทค
ตัวเลือกที่สองพนักงานฉีกตัวหนังโรงภาพยนตร์
ข้อสองค่ะพนักงานฉีกตั๋วหนังโรงภาพยนตร์
ตัวเลือกที่สองพนักงานฉีกตัวหนังโรงภาพยนตร์ครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
และตัวเลือกที่สองพนักงานฉีกตัวหนังลงภาพยนตร์

ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร

เคยทำอาชีพพนักงานเปิดประตูดิสโกเทค
ของโรงแรมเอ็มบัสเดอร์ครับ

แต่ก็เป็นแฟนคลับพี่เบิร์ตตลอดไปค่ะ

ฉันเดินกลับไปเลยได้ใช่ไหมคะ

จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แม่ทองเพียงนะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับแม่เพียงตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องครับ
คือเรื่องวงเวียนใหญ่เรื่องจ่ายตลาด
จ่ายตลาดค่ะ
เวียนใหญ่แม่เขาก็ไม่รู้จัก

เอาเรื่องจ่ายตลาดนะ ถ้าอย่างนั้นขอเชิญแม่เพียงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ แม่เพีย
เขาเลือกเรื่องจ่ายตลาดให้นะครับ นึกถึงตอนที่สาวๆไว้นะ จ้ะ

สาวไปจ่ายตลาดเองไหมล่ะ จ่ายจ้ะ
แต่ที่บ้านตอนนี้คนที่จ่ายตลาดหลักเลยก็คือ

เขาซื้อผลไม้กลับมาให้ทานบ่อยไหม?

ส่วนใหญ่แม่เพียงกินอะไรผลไม้อะ
มีลำไยมันแล้วก็ส้ม
คำถามของเราเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเกี่ยวกับผลไม้นี่แหละเอาเกี่ยวกับส้มดีกว่านะแม่ เนาะ ง่ายดีไหม ง่ายดีนะ และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ จ้ะ จ้ะ จ้ะง่าย
นี้ครับ เนี่ยส้มที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยนะครับ
ลองใช้สายตากะดูซิว่าสักประมาณกี่กิโล
ประมาณโลครึ่ง
อันนี้แม่เดินไม่สะดวกเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ
โอ้โหสองโลมั้งเนี่ย
อะแม่ลองลองดู ลองลองดูน้ำหนักจ้ะ
อ่า ลองลองจับดูไหวไหมไหวไหม โอ้ยดี
โลจะกว่ากันนิดหน่อย นะ

ให้จับแล้วนะครับเรียบร้อย
เพราะว่ามันคือคำถาม
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ส้มน้ำหนัก สองจุดห้า กิโลกรัมมีจำนวนกี่ลูก

ตัวเลือกที่สองสิบเก้าลูก
ป้าเคยไปจ่ายตลาดส้มประมาณสองโลครึ่งจะอยู่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ลูกค่ะ
ตอบให้ดีนะถ้าตอบถูกนี่นะครับผมให้ส้มกลับไปกินเลยนะ
ให้หมดถุงเลยนะ ตอบให้ดีนะ

เพื่อส้มถุงนี้ขอให้ตอบถูกนะครับยายเพียง
ตัวเลือกที่สองสิบเก้าลูกครับ
ตอบแล้วยังมั่นใจด้วย
ถ้าอย่างนั้นมาดูเฉลยกันเลยครับว่า
ส้มสองกิโลครึ่งโดยประมาณนะครับ

เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ

ดีใจไหม ดีใจ ดีใจ

ผมขอมอบให้กับแม่หนึ่งถุงครับ
นี่นะแม่แม่จ๋าเดี๋ยวรับนี่นะ

จ้านะรับไปกินนะ

ส้มไปกินจะกินพุงแตกไปเลย
ตอนนี้นะครับทำไปได้แล้วนะครับ
ตอบไปแล้วสามข้อถูกสองข้อ
เพราะฉะนั้นครอบครัวของป้าหลังจากราชบุรีนะครับ
ได้รับเงินต่อชีวิตสะสมอยู่ที่

เงินหมื่นหายากไหมล่ะ หายาก จะหายาก ได้ก็ดีใจมากสุดเลย

คุณผู้ชมครับตอนนี้ตอบคำถามครบแล้วสามข้อนะครับ
ยังเหลือโจทย์สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อ
นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัวครับ

เรามาลุ้นกันนะฮะว่าครอบครัวของป้าหลังจากจังหวัดราชบุรีนะครับ
จะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้ทั้งหมดหรือไม่
และจะได้รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
กลับไปบ้านได้หรือเปล่านะครับกับกล่องโบนัส
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และตอนนี้นะฮะครอบครัวของป้าหลังนะครับ

หนึ่งหมื่นบาท

รายการยังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
ถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาที
สะสมเงินทุนเพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะครับ

ครอบครัวของป้าหลังจากราชบุรี

เห็นบอกว่าที่บ้านนี้ตำน้ำพริกอร่อยมากเหรอครับ
ใครเป็นมือตำแห่งบ้านนี้ครับ

ผาส่วนใหญ่ตำน้ำพริกคือน้ำพริกอะไรจ๊ะ
น้ำพริกเผา น้ำพริกกะปิ

สำหรับครอบครัวในวันนี้จะเกี่ยวกับ
การตำน้ำพริกจ้า
เอาล่ะเพราะฉะนั้นจะส่งใคร
ในครอบครัวนะครับมาต่อชีวิตใครครับ

ก็คือตำน้ำพริกเผานั่นเองเนาะ
ใช่ค่ะ ฮะ พี่ผา พี่ผาเก่งมากนะ

เห็นมีสองครกนึกว่าตำได้สองข้างเลย

ก็จะมีหอมเผากระเทียมเผาพริกเผา
น้ำมะขามเปียกน้ำตาลทรายขาวนะครับ

ก็ต้องเอาน้ำพริกเนี่ยไปเทใส่ถ้วยเป็นหนึ่งครก
แล้วก็กลับมาตำต่อ นะครับ
สำหรับข้อนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือ
ตำน้ำพริกเผาจำนวนแปดถ้วย
ภายในเวลาสามนาที
วันนี้ต้องตำน้ำพริกให้ไวที่สุดเลย

ผาหลังสู้นะเพื่อน
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ใช่ใส่เลย ตำเลย

เลย

ไปใส่

เลย
หนึ่ง

คอมพุม

นะ
แล้ว โอ้โห

บ๊ายบาย ช่วยเลยเร็วๆใส่ไปเลย

เวลาใกล้จะหมดแล้วครับเหลืออีกแค่คนละถ้วย
เร็วเร็วเร็วเร็ว
ใส่แล้ว ใส่แล้วใส่ทีเดียวเลย เติมนะ เอาเร็วเร็วเร็ว

ตำน้ำพริกเผาจำนวนแปดถ้วยภายในเวลาสามนาที
คนละสี่ถ้วยได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
แต่เรามีเวลาว่าสามนาทีเนี่ยสิคุณผู้ชมครับ

มาลุ้นกันว่าพี่ผากับป้าหลังทำได้หรือไม่ได้ครับ
ข้อนี้นะฮะก็ยังได้เงินทุนสะสมอีก ห้าพัน บาทนะครับได้ไม่ได้ เชียร์ตัวเอง ได้ ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ ทำได้

นาทีห้าสิบเก้าวินาทีครับ

ตอนนี้ทำไปได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ครอบครัวป้าหลังจากจังหวัดราชบุรี
ได้รับเงินทุนสะสมต่อชีวิตตอนนี้นะครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท

ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ

ผมบอกแล้วนะฮะว่าเรายังมีเงินทุนสะสมเพิ่มนะครับ
ถึงเวลาที่เราจะต้องมาช่วยกันลุ้นแล้วล่ะครับว่า
ครอบครัวป้าหลังจากจังหวัดราชบุรีนะครับ
จะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
ติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาท
และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง

ก็จะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดย
ตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้าน
บาท เป็นยังไงครับกับกติกาใหม่ป้าหลัง

ครอบครัวป้าหลังตอนนี้ทำไปได้แล้วเนี่ยนะครับทั้งหมดสามข้อ

ก็เหลือกล่องโบนัสนี่แหละครับ

จะส่งใครมาเป็นตัวแทน
หมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ
และตัวแทนของครอบครัวก็คือป้าหลังครับ

หนึ่งล้านไหมไปอีก
ถูก
ได้
ตอบ

หมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านได้เกมต่อชีวิตสองกล่องแล้ว

รับไปเลยหนึ่งล้านบาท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

โบนัสนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทและเงินทุนต่อชีวิตสะสมอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
รวมทั้งสิ้น สองหมื่นแปดพัน บาท
คุณผู้ชมครับผมสัมผัสได้ถึงหัวใจนักสู้ครอบครัวป้าหลังนะครับ
ในวันนี้เขาสู้จริงแล้วสู้เพื่อครอบครัวของเขาไม่หยุดที่จะสู้ครับ
เพราะฉะนั้นเรามาร่วมกันส่งแรงใจให้กับป้าหลังได้มีพลังสู้
เพื่อครอบครัวได้เดินต่อได้นะครับ
ด้วยทานน้ำใจจากคุณผู้ชมคนละเล็กละน้อยขออนุญาตฝากครอบครัวป้าหลังไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมด้วยนะครับ

วันนี้ขอบคุณจริงนะครับจากใจเลย
ให้เกียรติกับทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับ

ขอให้มีแต่สิ่งดีนะครับแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ
ขอให้คุณพระคุ้มครองขอบพระคุณจากใจครับ
ขอบคุณค่ะได้มีโอกาสมาได้เกมนี้ดีใจมาก
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อและกล่องโบนัสลุ้นล้านในเกม
บางทีก็ซื้อเสื้อผ้ามาฝากเขาพวกชุดชั้นในอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเขาไม่มี เวลา ไม่ ต้องพูดถึงชุดนะ

ซื้อไหมจ๊ะ